เป็นประเด็นที่ว่าเจ้าของรถเอารถไปล้างที่คาแคร์
ตรงกันข้ามกับหมู่บ้านนี่แหละก็ล้างกันอยู่บ่อย
ปรากฏว่าถูกเอารถไปขายโดยที่ตอนแรกบอกว่าเจ้าตัวไม่รู้
แล้วคนที่มาซื้อก็วางมัดจำไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ
แต่ไปมาล่าสุดเจ้าของคาแคร์ออกมาบอกแล้วว่า
ก็เจ้าของรถเป็นคนฝากขายเอง
แล้วรถเนี่ยที่ไปจับได้ที่ตำรวจไปจับยึดเอาไว้ได้เนี่ย
ก็เป็นลักษณะที่ว่าเขาให้ลูกน้องไปขับกลับมา

ทะเบียนสี่กไก่นหนูหนึ่งสี่หนึ่งสี่ไปล้างที่คาแคร์
แล้วก็ขอยืมรถไปโปรโมทร้าน
แต่ปรากฏว่าเอารถไปขาย สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
คนซื้อก็มัดจำไปแล้วด้วย สามแสนห้าหมื่น บาท
ก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพคูคศจังหวัดปทุมธานี
นางสาววรณิตบัวราหรือเมย์อายุสามสิบสองปี
คนนี้เป็นเจ้าของร้านคาแคร์
เดินทางไปที่สพคูคศค่ะ
ก็บอกว่านายพงศธรฮิรัญศิอายุห้าสิบปี
เจ้าของรถเอารถไปล้างที่ร้านจริง
แล้วก็บอกว่าช่วยขายรถคันนี้ให้หน่อย
ที่ผ่านมาก็ติดต่อกับผู้ซื้อได้
แล้วก็วางเงินมัดจำกันราคา สามแสนห้าหมื่น บาท
ทุกขั้นตอนเจ้าของรถรู้เรื่องค่ะ

ภรรยาอาจจะไม่รู้หรือเปล่า
อาจจะไม่รู้ว่าสามีแอบมาขายรถหรือเปล่า
ก็เลยไปโพสต์เรื่องราวเหล่านี้ในโลกโซเชียล
ไปโพสต์ในเฟซบุ๊คว่ารถหายตอนที่นำรถไปล้าง
หลังเกิดเรื่องก็ประสานให้เด็กไปรับรถกลับคืนมาให้ค่ะ
ฟังเสียงเจ้าของร้านคาแคร์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
แล้วจะให้พี่บอกภรรยาพี่ยังไงเออเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยบอกว่าโอเคคือสรุปถ้าพี่ไม่ขายเดี๋ยวหนูก็จะเอาถ้าเกิดถึงวันที่แปดตามที่เขาตกลงไว้ว่าจะซื้อเดี๋ยวหนูจะเอาอ่าเดี๋ยวหนูจะเอาถ้าเกิดไม่ได้ปุ๊บหนูจะเอารถมาคืนให้ ด้านนางสาวแอนเนตมอริสพริตตี้ดารานักแสดงที่ซื้อรถคันนี้นะคะ

ยืนยันว่าจ่ายเงินมัดจำไว้แล้วจริง
หลังเกิดเรื่องเกิดราวก็เลยตัดสินใจไม่ซื้อแล้วแล้วกันนะคะ

แจ้งความเอาผิดคนที่ไม่รู้ความจริง

ทำให้ตัวเธอก็เสียหายไปด้วยค่ะ

ว่าแบบเออเราไม่ซื้อแล้ว

ผิดหรือว่าเน็ตไม่ได้ทำ
คือเน็ตก็จะปกป้องตัวเองในการ แจ้งความ
แล้วก็จะฟ้องคนที่มาหมิ่นประมาทเด็กนะคะตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ
นายอเนกพันธ์อินทรรักษาหรือแก๊ปอายุ สามสิบแปด ปี

ก็นำเอกสารหลักฐานการทำสัญญาโอนสิทธิ์การเช่า
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
เข้าพบกับตำรวจภูทรคูคศเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแล้วก็ให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพราะว่าถูกชาวโซเทียลขุดคุยประวัตินี่ก็เสียหายไปเหมือนกัน
ส่วนเรื่องที่จะมีการซื้อขายรถกันจริงหรือเปล่า
ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจจะดีกว่า
ทีนี้ค่ะทางตำรวจออกมาเปิดเผยแบบนี้
ร้อยตำรวจเอกธนสรแช่มช้อยรองสารวัตรสอบสวนสพคูคศ
บอกว่าเบื้องต้นเชิญตัวคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใครเป็นคนพูดจริงใครพูดโกหกกันแน่นะคะ
ตอนนี้ขั้นตอนอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองระยองยึดรถคันนี้ได้
ตอนที่ตั้งด่านตรวจที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันถนนสายสามสิบ
ก่อนถึงแยกบ้านดอนตำบลเชิงเนิน
ขับเข้ามาที่ด่านตรวจท่าทางมีพิรุษคนขับชื่อว่านายมีชัยทรงเหล็กสิงอายุสามสิบสามปี
ก็เลยเรียกให้จอดแล้วก็ตรวจค้นเพราะว่าเป็นรถป้ายแดง
ตรวจในรถไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรแต่ว่าไปเจอแผ่นป้ายทะเบียนสองแผ่นค่ะ
หมายเลขทะเบียน สี่กไก่นหนู หนึ่งสี่หนึ่งสี่ กรุงเทพมหานคร อยู่ในถุงกระดาษ
วางใส่ไว้ที่เก็บของด้านหลังเบาะคนขับ
นายมีชัยบอกว่าได้รับการว่าจ้างจากผู้หญิงคนนึงลักษณะเป็นธอม
ให้ไปขับรถคันนี้จากลานจอดรถหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็ให้นำไปส่งที่จังหวัดปฐุมธานี
ตำรวจก็เลยประสานไปยังนายพงศธรให้เดินทางมาตรวจสอบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นายพงศธรเอากุญแจสำรองมาด้วยเพื่อยืนยันการเป็นเจ้าของ
แล้วก็ยืนยันว่า ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานำรถคันนี้ซึ่งเป็นรถปี สองพัน
ราคา สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น บาทไปจอดล้างที่คาแคร์ดังกล่าวอยู่ฝั่งตรงกันข้ามบ้าน
เป็นร้านที่ล้างกันเป็นประจำมาสี่ปีแล้วนะคะ
จากนั้นเนี่ยนางสาววรณิตบัวราบอกว่าขอยืมรถหน่อยจะเอามาโชว์ในร้าน
ก็เลยบอกว่าเอาสิได้แต่ดูแลรถให้ดีนะจนยี่สิบแปดกรกฎาคมไปถามหารถ
ทางร้านบอกว่ารถกำลังเอาไปเคลือบสีที่ร้านอื่นอยู่
มาหนึ่งสิงหาคมมาบอกว่าขายรถไปแล้วค่ะ
นายมีชัยคนที่ขับรถมานะคะที่ตำรวจสกัดจับได้ที่ด่าน
ตำรวจภูทรเมืองระยองก็จะส่งตัวไปสพคูคศเพื่อสอบปากคำ